สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับเราพูดถึงประเด็นการแข่งขันอาเซียนคัพซึ่งแน่นอนครับการเจอกันของไทยกับฟิลิปปินส์ก็คงจะไม่ใช่งานง่ายของเราที่จะบุกไปชนะแบบแบบเบอร์แต่ว่าเรื่องของการเดินทางนะครับมีผลต่อเรื่องของความฟิตและก็สุขภาพการพักผ่อนแน่นอนเพราะว่า ฟิลิปปินส์เขาสามารถที่จะ
พักที่มะนิลาก่อนนะครับก่อนที่จะเข้า เมืองบาโคลอต เรื่องนี้ครับมีการตั้งคำถามกันในโซเชียลมีเดียนะครับหลังจากที่เห็นเรื่องของการโพสต์ภาพของนักเตะ
เราไปกันตามเนื้อหาดีกว่านะครับ
โดยเรื่องนี้เนี่ยไทยจะไปบาโคลอท

ก็ทำให้ไทยต้องปรับแผนในการเดินทาง

เตรียมทีมก็ค่อนข้างจะไม่ต่อเนื่อง

ก็มีการโพสต์ไอจีสตอรี่ว่า
กำลังเดินทางไปที่เมืองบาโคลอทเมื่อวาน
ซึ่งดันเป็นวันเดียวกับที่ทีมชาติไทย

เนื่องจากว่าต้องการกระจายฐานแฟนบอล

ไม่ว่าจะเหตุผลคนใดก็ตาม
ถ้าเกิดว่าเราดีกว่าเราก็ต้องผ่านได้ครับ

แบ็คซ้ายทีมชาติไทยที่เคยร่วมงานกับ
เวนโกรันอิลิกซันผู้จัดการทีมฟิลิปปินส์
สมัยที่ค้าแข้งกับบีซีเทโร

ก็ยอมรับนะครับว่าสเวนเป็นโค้ชที่เก่งคนหนึ่ง
แล้วก็สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ
เป็นโค้ชที่ให้ความสำคัญกับการยืนตำแหน่ง

ในกลุ่มบีนัดที่สามไทยบุกไปเยือนฟิลิปปินส์
วันพรุ่งนี้จะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ตามเวลาบ้านเราอย่าลืมชมลืมเชียร์กันนะครับ